คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ย
เขาจะมีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจมีมานานต่อเนื่องนะคะ

แล้วก็เทคโนโลยีที่มันทันสมัยระบบการสื่อสารที่มันดีขึ้นเนี่ย
เขาก็ใช้แอปพลิเคชันไลน์ในการติดต่อสื่อสารกับทางเจ้าหน้าที่
ทางตำรวจก็บอกว่าขอความร่วมมือถ้าจะให้อยากจับคนร้ายได้เร็ว

ใช่แล้วก็มีดาราหลายท่านนะแต่ละปีก็จะมีขึ้นหน้าหนึ่ง
ว่าดาราคนนี้ดาราคนนู้นที่เข้าร่วมโครงการ

ปีนี้ขอพูดถึงคุณไม้พิรมพรนะคะ
เขาฝากบ้านไว้กับตำรวจมาสี่ปีแล้วนะ

แล้วก็เป็นตัวอย่างที่เขาออกมาบอกว่า
ดีจริงอยากจะเชิญชวนสำหรับใครที่ต้องทิ้งบ้านไป

พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตา
รักษาราชการแทนที่ปรึกษาศัลยบัตรสิบ
ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจเยี่ยมบ้าน
ของนายพรพิรมพันธปะกังหรือไม้พิรมพร
หมู่บ้านเอกศิลป์ย่านลาดพร้าวนะคะ
เขาร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ

ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพัน
ไปจนถึงสามมกราคมปีหน้าปีสองพันห้า

ปีนี้ตำรวจเน้นการทำงาน
ร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชน

เปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้ค่ะ
มาใช้เป็นเทคโนโลยีหลักนะคะ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน
รวมถึงเป็นการใช้สื่อสารกับเจ้าของบ้าน

ที่ได้รับมอบหมายในแต่ละพื้นที่
เขาจะหมุนเวียนกันไปคุณผู้ชม
เขาจะไปตรวจบ้านให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
แล้วก็อาจจะมีการถ่ายภาพเซลฟี่
ตำรวจเนี่ยเขาจะเซลฟี่ ตำรวจกลับบ้าน ค่ะ
ส่งรูปไป ให้ดูว่า ให้ดู

ส่งรูปทางไลน์ไปให้เจ้าของบ้านดูเลย

ฟังเสียงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
โครงการที่ผมเรียนว่าเป็นประชารัฐ ร่วมใจ

เพราะฉะนั้นกรณีเช่นนี้เนี่ยผมเชื่อแน่ว่า
ถ้าเราทำควบคู่กันไปเนี่ย

เนี่ยแล้วก็ขณะเดียวกันเรามีหน่วยงานข้างเคียง

ฝ่ายปกครองกทมในส่วนกรุงเทพมหานครนะครับ
รวมทั้ง ภาคเอกชนโดยเฉพาะมีวินมอเตอร์ไซค์มาช่วย
แล้วก็เพื่อนบ้านเตือนภัยโครงการเพื่อนบ้านเตือนภัย

ก็จะทำให้ความปลอดภัยในเรื่องชีวิตและทรัพย์สินมากยิ่งขึ้น
ทีนี้มาฟังมุมมองของคุณไม้พี่รมพรกันหน่อยค่ะ
เขาเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
อย่างที่บอกว่า สี่ ปีแล้วนะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าอุ่นใจมากแล้วก็มั่นใจว่าทรัพย์สินจะปลอดภัย
ระหว่างที่เดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลปีใหม่

เพราะมีแอปพลิเคชันไลน์มาใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน
ลองฟังเสียงคุณไม้พิรมพรนะคะ เอ่อมั่นใจครับ มั่นใจในการเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ อย่างน้อยคือเรารู้ว่าเอออย่างน้อยคือเราไม่มีใครอยู่บ้าน
สำหรับโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจในช่วงเทศกาลปีใหม่

ที่ผ่านมามีคนเข้าร่วมโครงการกว่า ห้าพันหกร้อย หลังนะคะ
ถือว่าเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยละ สามสิบแปด ค่ะ
ซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีคนเข้าร่วมโครงการมากที่สุด

ส่วนของสถานีตำรวจที่รับฝากบ้าน สาม อันดับที่มากที่สุด
ก็คือสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยมีผู้เข้าร่วมโครงการหนึ่งร้อยเจ็ดหลัง
รองลงมาก็คือสถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม
และสถานีตำรวจนครบาลโคคราม
โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ
ว่าก็จะมีคนเข้าร่วมโครงการมากยิ่งขึ้นกว่าปีที่แล้วค่ะ